นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ
ปลดล็อกกัญชาวันที่เท่าไหร่นะคะ

หลังจากนั้นก็มีต้นกล้ากัญชาสายพันธุ์ต่างมาขายให้กับประชาชน
ที่แม่โจ้ใช่ที่แม่โจ้ค่ะคุณผู้ชม
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่สันทรายเชียงใหม่ก็เหมือนกัน
หนุ่มใส่เดี่ยวแย่งชิงกัญชา
มแม่โจ้ตัดปัญหาประกาศ

ไม่มีแล้ว ให้สั่งจอง อย่างเดียวแล้วนัดมารับเลยนะคะ โอ้โหคนอื่นเซ็งเลยเออ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
กัญชาเป็นเหตุสังเกตได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอย่าไปโทษกัญชาเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดจากชายเสื้อเทาเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเหมือนไม่พอใจอะค่ะที่เขาเดินทางอุตส่าห์ใช้คำนี้
เดินทางข้ามอำเภอมามาจากสารพีของเชียงใหม่มาที่สันทราย
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ
ตั้งใจมาซื้อต้นกัญชาพันธุ์แม่โจ้ศูนย์สามที่เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
เขาเอามาขายให้กับประชาชนที่สั่งจองสั่งซื้อไว้ล่วงหน้า
แต่ปรากฏว่าตามรายงานข่าวผู้ชายคนนี้เสื้อเทาเขาวอคอินเข้ามา
ก็เลยไม่ได้ต้นกัญชาไปนะคะทีนี้ทำยังไงล่ะไม่พอใจสิคะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเขาเปิดให้รับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็คิวเต็มซะก่อน
ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถซื้อได้
ยืนบ่นเรื่องของการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าไม่ดีพอ
ทำให้ประชาชนเสียโอกาสอ้างไปนู่น
บอกว่าการค้นค้าวิจัยพัฒนาเนี่ย

ใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวจองคิวมาใหม่ก็ได้
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้เย็นลงสงบลงได้เลยนะคะ

ในที่สุดนี่แหละเกิดการท้าทายกับเจ้าหน้าที่เสื้อเขียวท่านนี้ค่ะ
ก่อนที่จะระเบิดอารมณ์ชกต่อยใส่กัน
ประชาชนที่มารับต้นกัญชาต้องเข้าไปห้าม
บางคนโดนลูกหลงนี่เลือดอาบเลยนะคะ
อาบเลยค่ะหลังเกิดเหตุผู้ชายเสื้อเทาก็ออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็มีการประถมพยาบาลแล้วก็มีการเข้าไปแจ้งความไว้แล้ว

คืออย่างนี้คุณผู้ชมมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเขามีการนำต้นกัญชา
เป็นต้นกล้านะคะพันแม่โจ้ศูนย์สามมาขายปลดล็อกวันที่เก้ามิถุนาใช่ไหม
เขาเอามาขายตั้งแต่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วประชาชนสนใจมาซื้อหมดทุกวันจนต้องใช้ระบบจองคิววันละแปดสิบคิว
ซื้อได้ไม่เกินคนละห้าต้นขายวันละสี่ร้อยต้นราคาต้นละสามสิบบาท
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็เลยทำให้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้บอกว่า
ประกาศและยุติการขายต้นกัญชาที่กาดแม่โจ้
หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ป้องกันกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
แต่จะใช้วิธีการสั่งจองล่วงหน้านัดหมายรับต้นกล้าเท่านั้นนะคะ
โดยจะเริ่มสั่งได้ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมเป็นต้นไปจำนวนวันละ หนึ่งหมื่น ต้นค่ะ ครับ